และคุณมิ้นไปดูเรื่องราวที่หัวหินกันหน่อยนะฮะ
เป็นตำรวจที่ลบบุรีนะครับตำรวจสภ.
โรงพักแห่งนี้เนี่ยนะฮะไปขี่มอเตอร์ไซค์ต้องการจะไปหาเมีย
แล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุและนี่คือภาพที่จับวินาทีชีวิตเอาไว้ได้ครับ

ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนเครื่องกั้นทางรถไฟ

แล้วร่างเนี่ยหล่นจากรถกระแทกพื้นใกล้กับรางรถไฟเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุคือทางรถไฟใกล้กับถนนสายคันคลองลพบุรีบ้านแพร่

ตำรวจภูทรท่าหินไปตรวจสอบผู้ตายเป็นดาบตำรวจฮะ
ดาบตำรวจมานัดเกิดแก่นอายุห้าสิบ
เป็นตำรวจสภ.ท่าหินนะฮะ
โดยทางสภาพศพเนี่ยก็มีบาดแผลถูกของแข็งฟาดเข้าที่กลางหน้าผาก
แล้วก็ใต้คางก็มีแผลมีรอยแตกด้วย
นี่ครับคุณผู้ชมบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
เมียผู้ตายมาถึงก็โศกเศร้าเสียใจนะฮะ
คือทำใจไม่ได้เขย่าตัวให้ตื่นก็เป็นภาพที่ทำให้หลายคนเนี่ยหดหู่ใจ

ถามเมียผู้ตายบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
เมียบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยแฟนเธอออกเวร
แล้วก็กำลังจะขี่รถมาหาเธอที่บ้าน
ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตแบบนี้
ตอนที่ลูกเมียมาถึงนี่ก็ ตั้งตัวไม่ทันตั้งใจไม่ทันนะฮะ

เป็นพนักงานเครื่องกั้นรถไฟบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
รับแจ้งว่าจะมีขบวนรถไฟผ่านมาเข้าสู่สถานีรถไฟลบบุรี
นำไม้กั้นลงแล้วก็มายืนอยู่หน้าป้อม

แล้วชนไม้กั้นอย่างจัง
ร่างคนขี่กระเด็นลอยร่วงลงมาตกกระแทกพื้น

แล้วก็แจ้งไปที่ขบวนรถไฟด้วย

ทางตำรวจในพื้นที่ก็จะมอบร่างผู้ตาย
ส่งชนะสูตรก่อนที่จะให้ญาตินั้นมารับไป